ต่อกันที่ข่าวนี้นะคะคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
คือก่อนหน้านี้นะคะก็มีคนแบบโอ้โหแซวบอกทำไมท้องป่อง
ท้องหรือเปล่านะคะซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ท้องเออแค่กินหมูกระทะเข้าไปเยอะเท่านั้นแหละค่ะ

กินเยอะขนาดไหนเธอรู้ไหมก็ทานแบบวันเว้นวันเลยค่ะที่เธอบอกนะคะ ยังไง
ซึ่งที่ออกมาโพสต์เนี่ยว่าไม่ได้ท้องเพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยไปทำคลิปติ๊กต๊อกล้อเลียนว่าเธอท้อง
ซึ่งแฟนนุ่มคุณเนเงินเนี่ยค่ะก็เข้ามายืนยันเหมือนกันนะคะว่า
สาวเจนนี่กินเก่งกินเยอะมากทำให้อ้วนไม่ได้ท้องนะคะ
แต่เหล่าชาวเน็ตและคนรอบข้างก็ยังแคลงใจว่าจริงหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดค่ะเธอเลยอัดคลิปนะคะเคลียร์ชัดอีกรอบให้หายคล่องใจว่าเธอไม่ได้ท้อง
แค่กินหมูกระทะเยอะเท่านั้นละคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
พี่ขอถามตรงๆเลยนะจากใจเลยเนี่ยต่อหน้าทุกคนเลย
แต่คนมาทุสอนกับจอบจอบเขาฝากถามมาว่าหนูท้องจริงหรือเปล่า

จริง ว่า หนูไม่ได้

ขี้มันอ้วน อ้วน

ก็ไม่กลัวเพราะว่ามีผัว มีผัว พี่ขอถามตรงๆเลยนะ จากใจเลยเนี่ย อ่า
ก็บอกแล้วนะคะเคลียร์แล้วค่ะคุณผู้ชมนะภาษา
ป้ายบอกเคลียร์เล่าจบเล่าเออแค่อ้วนไม่ได้ท้องนะคะ
ท้องก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเธอมีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ
แต่บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ต่อสายตรงไปถามเธออยู่เหมือนกันนะคะว่า
สรุปแล้วไม่ท้องนะเพราะกลัวว่าบางคนจะถือเคล็ดหรือเปล่า
เพราะบางคนบอกอาจจะเป็นแบบว่าท้องแล้วไม่กล้าบอกไหมนะคะ
นี่เธอก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าพี่ขาหนูไม่ได้ท้องจริงค่ะ
แล้วก็ไม่คิดจะดำเนินการทางกฎหมายกับคนที่ทำคลิปดังกล่าวนะคะ
เพราะว่าเห็นว่าน้องยังเด็กอยู่นะคะแล้วก็มองเป็นเรื่องตลกนะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากินเยอะนะคะแล้วก็ขับถ่ายกันบ้าง
คุณผู้ชมค่ะก็ดูผลิตภัณฑ์ที่ทางไทยรัฐก็ได้มีหลายผลิตภัณฑ์อยู่
ขายตรงแบบนี้เลยเหรอคะ ขายตรงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วคุณเนี่ยท้องหรือเปล่าเนี่ยท้องไหม
ไม่ท้องค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชม เออ